ที่สุโขทัยหนุ่มกู้ภัยคนหนึ่งกำลังขับรถกลับบ้าน
ขับขับไปจู่ไปเห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างหน้า

ปรากฏว่าไปเจอรถจักรยานยนต์ขี่อยู่ข้างหน้า
ไม่มีไฟท้ายไม่มีไฟหน้า
ไม่เห็นกู้ภัยพยายามหักหลบ
สุดท้ายตัวเองรถพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าซะเอง
ไปดูภาพเลยฮะ
นี่ฮะกำลังขับรถสบายเปิดเพลง

มาอยู่ในความมืดไม่มีไฟท้ายไม่มีไฟหน้า

หลายตลบเลยลงป่าหงายท้องเลย

เป็นนุ่มกู้ภัยของกู้ภัยเทพนิมิตร
จุดศรีสัชนาลัยที่จังหวัดสุโขทัยครับ

อำเภอศรีสัชนาลัยแล้วจู่
ที่เห็นแล้วฮะไปเจอกับรถจักรยานยนต์คันนี้
ไม่มีไฟด้วยนะฮะอยู่กลางถนนกู้ภัย

เพราะดีนะเขาก็
ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากครับคุณผู้ชมนะเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับ
นายสมโพธิประกิจอายุยี่สิบสี่ปีเจ้าของรถคันนี้บอกว่าโอ้โหตอนนั้นก็ขับมาไม่ได้เร็วมากหรอก
แต่ดันไปเจอกับรถคันนี้ครับมันมองไม่เห็นเลยไม่มีไฟอะไรด้วยอยู่กลางถนนพอดี
ตัดสินใจหักหลบดีกว่าเพราะไม่รู้ถ้าเกิดเขาไม่หลบเนี่ยนะก็จะชนแน่ๆแหละครับ นะฮะส่วนรถเขาก็พังเสียหายแหละครับเป็นรถส่วนตัวนะฮะได้มาจากเงินที่เขาเก็บมาเองเป็นน้ำพักน้ำแรง ฮะ
ตอนนี้เสียดายรถเพราะไม่มีรถใช้เอาไปช่วยคนด้วยดูสภาพรถสิฮะเละเลย นะฮะฟังเสียงเจ้าของรถหน่อยครับ โอ้
รถจักรยานยนต์นะครับ ไม่มีไฟท้ายนะครับ ไม่มีไฟหน้านะครับ แล้วขับอยู่กลางเลนนะครับ ผมเลยตัดสินใจหักหลบนะครับ คือกะว่าเอารถอยู่นะครับกะว่ารถอยู่นะ แต่ว่าคือจังหวะนั้นมันไม่มันมันมันมันเอาไม่อยู่ครับ มันมันมันเอามันเอารถไม่อยู่ก็เลยแบบว่าลงลงข้างทางไปเลยเสียดายรถนะครับ ที่ปั้นมากับมือแล้วก็แบบ เอ่อเสียดายเสียดายหลายๆอย่างที่แบบไม่ได้ไปช่วยคนอื่นแบบไม่ได้

เขาเป็นจิตอาสาและทำงานด้วยดีมาตลอดในการช่วยคนตอนนี้รถไม่มีใช้เลยเละเลยนะครับ
โอ้นี่ถ้าซ่อมซ่อมหลายวันอยู่นะเนี่ย เป็นเศษเหล็กไปเลยอะ